ล่าสุดไปที่ห้องพิจารณาคดีที่ศาลในจังหวัดชัยภูมิค่ะ

หยิบขวดประมาณไซส์เท่าขวดน้ำมันมะกอกอะพี่อุ๋ย
เปิดขวดแล้วราดใส่หน้าของโจทย์
น้ำกรดค่ะโดนหน้าโจทย์เต็มโจทย์เป็นผู้หญิงนะคะ
ตำรวจศาลก็โดนเจ้าหน้าที่ศาลก็โดนบาดเจ็บไปสามรายค่ะ
ทุกคนตั้งคำถามเดียวกันว่าเขาเอาเข้ามาได้ยังไงอะ
ปกติต้องมีการตรวจอาวุธหรือเปล่านี่คนนี้เจ้าหน้าที่ศาลนะที่ขาเจ็บอะ
คือปกติเขาตรวจค้นอาวุธแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เรื่องสแกนโลหะวัตถุอันตรายอะไรต่างนานาแต่น้ำกรดมันใส่ขวดไงใช่ไหม
ใช่ค่ะตำรวจภูทรเมืองชายภูมิลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
เหตุสาดน้ำกรดที่ห้องพิพากษาที่หนึ่งชั้นสามศาลจังหวัดชัยภูมิ

คนเจ็บคือนางกาญจนาสุยะไขคนนี้เจ็บหนักสุดเพราะว่าโดนสาดเข้าหน้าแล้วก็แขนขวา
เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยเจ็บที่ขาซ้ายตำรวจศาลเนี่ยมีแผลที่แขนซ้ายกับหน้าอกค่ะ
คนก่อเหตุคือนางสาวนัทยาพรไตรนรงค์นะคะ
เจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยคุมตัวฝากขังเอาไว้ที่ศาลจังหวัดชายภูมิก่อน
เจ้าตัวยังโวยวายไม่พอใจเจ้าหน้าที่อยู่เลย
ค่ะ พี่เขาก็อยู่เนี่ยแล้วหนูจะหนีไปไหนท่านให้เข้าไปหนูไม่เข้าเพราะหนูไม่ได้ผิดอะไร เอา หนูก็ไม่ใช่ผู้ต้องหา อันนี้หนูไปศาลแล้วแต่ทีนี้มันออกมาได้ไงไม่รู้หนูเจ็บเท้าก็เลยไม่ได้ไป หนูก็ไปทุกนัดนั่นแหละ ไปว่าไปเอาไปดิไปดิไปดิไปดิต้องไปทำดิไม่กำลังก็ต้องใช้ บอก หนูคุยกับ หนูคุยกับอ้า ไม่

ผู้หญิงเสื้อสี
เหลืองนั่นแหละค่ะคนก่อเหตุอืม
สาดน้ำกรดเข้าไปอะนะคะ ทีนี้สอบสวนเบื้องต้น
สารจังหวัดชายภูมิเนี่ยนัดไต่สวนข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
โจทย์คือนางกาญจนาที่โดนสาดน้ำกรดเข้าหน้าค่ะ

เพราะกลัวที่จำเลยก็คือนางสาวนัทยาพรเสื้อเหลืองคนเมื่อกี้เนี่ย
โพสต์ขู่ฆ่าเธอเลยขอคัดค้างการประกันตัว
คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ค่ะ
ทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจก็เลยสาดน้ำกรดกลางห้องพิจารณาคดีเลย
ด้านตำรวจศาลก็บอกว่าจริงก่อนที่จำเลยกับโจท

ก็มีการตรวจค้นอาวุธหมดแล้วนะ
ไม่รู้จริงว่าผู้ก่อเหตุซ่อนขวดน้ำกรดขนาดเล็กไว้ตรงไหน
พอเจอโจทย์ในห้องพิจารณาคดีก็เปิดสาดกันตรงนั้นเลยอะค่ะ
ทีนี้ที่น่าสงสารคืออะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย
คนที่โดนสาดน้ำกรดเข้าหน้าคุณกาญจนาค่ะ
จริงนั่นไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์แบบ

คือนายสัตวแพทยากุลพรมค่ะ

เขาบอกว่าโจทย์จริงคือตัวเขา
คนนี้แหละเรื่องเริ่มมาแบบนี้ค่ะ
นางสาวนัทยาพรคนก่อเหตุเสื้อสีเหลืองเมื่อกี้
เอาหมามารักษาที่คลินิก
เอาหมามาวันเดียวแล้วก็ขอรับหมากลับไป
แล้วสุดท้ายหมาเขาก็อาการสุดแล้วตาย
มาโทษหมอบอกว่ารักษาไม่ดี
แล้วก็ไปโพสต์ด่ายาบคายเสียหาย
สัตวแพทยาคนนี้ก็เลยให้ทนายฟ้อง

วันเกิดเหตุคือวันพิจารณาคดี
เขาติดภารกิจก็เลยไม่ได้ไปศาล
มอบอำนาจให้นางกาญจนาไปแทน
กลายเป็นนางกาญจนาโดนสาดน้ำกรดเจ็บเลยค่ะ

คืออันนั้นยอดไลค์แบบเป็นแสนเลยอะ

คนเริ่มทักเข้ามาเยอะๆๆเลย

โทรมาก่อนว่า เป็นหมอใช่ไหมบอกใช่
มึงฟ้องกูเหรอพูดอย่างนี้แหละ

มึงเจอกูคือพูดแบบไม่ดีอะ
คือพูดแบบหยาบโลนหยาบคายแล้วก็ด่าทอเรานะฮะ
แล้วก็ท้าทายเราก็ไม่ตอบอะไรนะ
จนเขาวางไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดำเนินเรื่องทางศาลตลอด
ด้านนางสาวกาญจนาที่โดนน้ำกรดสาดหน้าค่ะเธอบอกเธอไม่ทันได้ตั้งตัว
เลยไม่รู้จริงว่าผู้ก่อเหตุเดินตามเธอมาตอนไหนจังหวะเธอหันหลังไปน้ำกรดก็สาดเข้าหน้าเลยค่ะ คล้ายๆขวดน้ำยาล้างเล็บขวดเล็กๆอะ ประมาณนั้น แล้วตอนตอนสาดเขาสาดยังไง อ๋อด้านหลัง เราเราไม่รู้ตัว เขาสาดมาจากด้านหลัง
ไม่รู้ค่ะแต่พอจะรู้อยู่ว่าเขาจะทำอะไรบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าขนาดนี้ วันนี้เราส่งทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
ที่ตำบลหนองนาแซงค่ะก็พบว่าเป็นบ้านคอนกรีตสองชั้น

ถามชาวบ้านระแวกนั้นน่ะนะคะถามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่เดชาค่ะบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ก่อเหตุเลยบอกว่า
เห็นคนในบ้านนี้เขาขับรถออกไปแต่ไหนตั้งแต่เช้าแล้วไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยถามว่าเออบ้านหลังนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยผู้ใหญ่รู้จักไหม

ผู้ใหญ่บอกอู้บ้านนี้อะทะเลาะกับคนไปทั่วเลย
ไม่ใช่แค่ตัวฝ่ายหญิงผู้ก่อเหตุนะ

ผู้ใหญ่เองก็โดนด่ามาแล้ว

ย้อนไป สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
พี่ชายผู้ก่อเหตุปีนหลังคาเพื่อนข้างบ้านขึ้นไปด่าเขา
แล้วก็ปลาขวดเบียร์ใส่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
ปลาไข่ไก่ใส่บ้านที่อยู่ติดกัน

พ่อค่ะทะเลาะกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง
ถือเสียมวิ่งออกมา

เนี่ยเนี่ย โอ้ นี่ตอนนั้นก็เหตุดัง
ก็เป็นข่าวทุกรอบนี่ไงคะ
คนเห็นคลิปคนฟังเรื่องคนถามคำถามเดียวกันหมดเลยว่า

เขามีอาการป่วยหรือเปล่าครอบครัวนี้
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ป่วยแน่นอน
เพราะไม่เคยเห็นเข้าไปบำบัดหรือว่ารักษาตัวเลย
ด้านคดีนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน

ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำแล้ว

จากตอนแรกโดนหมินประมาทด้วยการโฆษณาใช่ไหมคะ
นี่โดนละเมิดศาลโดนทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานในศาลด้วยนะคะ

ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่โดยไตรตรองไว้ก่อน
และทำร้ายร่างกายโดยไตรตรองไว้ก่อน
เอ้า หนักไปอีกหลายข้อเลย